บรรดาสาวนะคะจะเดินทางไปไหนมาไหนโดยเฉพาะไปคนเดียวไปตามลำพังระมัดระวังให้ดี
มีเรื่องจะเกิดขึ้นรอบตัวเราได้ตลอดเวลานะคะบางคนช่วงดึกน่ากลัว
เช้ามืดก็ยังน่ากลัวนะคะเพราะว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งโพสต์เรื่องราวของเพื่อน
ไม่ใช่เรื่องราวของเธอนะเรื่องราวของเพื่อนเอาไว้เพื่อนเธอเนี่ยช่วงประมาณตีห้ากว่า
เดินจากหอพักไปร้านสะดวกซื้อจะไปซื้อของแต่ไปเจอผู้ชายคนหนึ่งค่ะ
ดักหน้าดักหลังเอาไว้นะคะหลังจากนั้น ยื่นเงินให้สองพันน้องช่วยพี่หน่อย
ช่วยอะไรคะช่วยสำเร็จความไคร้ด้วยมือก็ได้เขายืนยันแบบนี้นะแล้วก็เอาเงินให้นะคะ
แล้วไม่เท่านั้นยังไม่ทันได้ตอบตกลงเลย เอาอวัยวะเพศออกมาสำเร็จความใคร่ให้ดูนะคะ เธอตกใจมากๆเลยนะคะทวงเวลา
พูดเหมือนเป็นเรื่องธรรมดาปกติ พี่ไม่ไหวแล้ว ขอกันซึ่งซึ่งหน้า แล้วกล้องก็ถ่ายอยู่ก็ก็สู้กล้องด้วยนะ เออก็สู้กล้องด้วยนะ

โอ้โหนี่เป็นภาพเหตุการณ์นะคะที่มีผู้หญิงคนหนึ่งค่ะมาโพสต์คลิปเป็นการเตือนภัยทางผ่านทางเฟซบุ๊คส่วนตัวนะคะ
เล่าว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตีห้ากว่าเมื่อวานนี้
แล้วก็ถามว่าพี่มีอะไรจะถามน้องรู้จักผู้หญิงไหมเพื่อนเที่ยวอะ
น้องก็นางสาวบีบีน้องบีบีก็ตอบว่าไม่รู้จักค่ะทำไมคะพี่
ผู้ชายก็ตอบกลับมาคือพูดจาเหมือนไม่ค่อยรู้เรื่องแล้วนะคะถาม
ถามอีกอย่างตอบอีกอย่างแล้วก็พูดไปเรื่อยเนี่ยนะคะ
สรุปแล้วคือพี่ไม่ไหวแล้วให้สองพันใช้มือสำเร็จความไคร่ให้พี่หน่อย
ในขณะที่พูด ตกลงเหมือนจะตกลงกันเรื่องราคาเนี่ยนะ
ผู้ชายคนนี้ควักอวัยวะเพศออกมาเลยแล้วก็ทำท่าสำเร็จความไคร่
แบบที่คุณผู้ชมเห็นในคลิปก็แม้จะเลือนลาง
แต่ว่าบอกแบบนี้ละกันว่าเขากำลังจะสำเร็จความไคร้ให้ดู
จากนั้นเหตุการณ์ก็เป็นไปตามที่เห็นตั้งแต่ต้นเลย
มีการพูดคุยกันตกลงกันนี่นะคะทั้งนี้ผู้โพสต์เป็นเพื่อนกับน้องบีบี
เหยื่อของผู้ชายคนนี้เขาบอกว่าฝากเตือนภัยสาวย้ำว่าอยู่แถวรามคำแหงนะ
หรือไปไหนมาไหนคนเดียวกลางคืนจำหน้าไว้สภาพก็ดูปกติ
แต่ไม่คิดว่าจะนิสัยไม่ดีแบบนี้พร้อมกับบอกอีกว่าแนะนำผู้ชายที่มีเงินนะ
อย่าทำแบบนี้เลยสงสารจิตใจผู้หญิงเขาบ้างไปไหนไปไหนมาไหนคนเดียวตอนนี้ระแวงไปหมดแล้ว
ค่ะ คนโพสต์เนี่ยซึ่งเป็นเพื่อนของน้องบีบีเขาบอกว่าอย่ามาดราม่าตรงนี้นะคะ
เพราะว่าบีบีเนี่ยมันไปไหนไม่ได้จริง

เพื่อที่จะเอาโทรศัพท์มือถือมาถ่ายคลิปไว้

คือน้องเขาพยายามถ่วงเวลาเท่านั้น

ไม่ใช่นะคะเพื่อนเขาก็เลยบอกว่าไม่อยากให้ดราม่าตรงนี้นะคะ
คือนี่แหละค่ะถ่วงเวลาและเพื่อความปลอดภัยของตัวเองด้วย
เพื่อให้ผู้ชายคนนั้นอาจจะสงบลงด้วย
แล้วก็อยากจะเก็บภาพไว้ให้ได้เยอะเพื่อเป็นการเตือนภัย
คือมีคนเดินมาอะไรอย่างนี้นะฮะจะได้แบบผู้ชายคนนี้ก็อาจจะเดินหนีไป
ค่ะคือทีมข่าวของเราเนี่ยนอกจากจะพูดคุยของคนที่พูดคุยกับคนที่โพสต์แล้ว
ก็คุยกับน้องบีบีด้วยนะน้องบีบีบอกว่าหลังจากเกิดเรื่องไปแจ้งความไว้แล้วที่สนวังทองหลาง
เธอเองก็หวังว่าเรื่องนี้จะเป็นอุทาหรณ์เตือนใจให้กับผู้หญิงหลายคนนะคะ
แล้วก็อยากแชร์เรื่องนี้ออกไปเพราะไม่อยากให้ชายคนนี้ไปก่อเหตุลักษณะนี้กับใครอีก
เพราะเห็นหน้าชัดมากจริงนะคะ ชัดมากเลย